งานศพของพระระดับชั้นผู้ใหญ่เนี่ยนะคะซึ่งจะมีลักษณะของการประกอบพิธีกรรมที่เราอาจจะไม่คุ้นตา
พิธีกรรมนี้เขาต้องใช้ผ้าสังคาติมาทำด้วยนะคะจะทำอย่างไรและเพื่ออะไรไปดูค่ะ
โห เล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะว่านี่คืองานพระราชทานเพลิงศพของพระสงฆ์ระดับชั้นพระครูนะคะ
ถ้ามองไกลเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นบริเวณยอดเมนเนี่ยนะคะจะจะมีผ้าผืนหนึ่ง
ซึ่งผ้านั้นนะคะก็คือผ้าสังคาติ
หรือเรียกว่าผ้าเพดาน ซึ่งผ้าสังฆาติเนี่ยก็จะเป็นผ้าของพระสงฆ์ท่านที่มรณภาพไปแล้ว
ทางผู้จัดนี่นะคะก็จะนำมาขึงเอาไว้จะมีเสาไม้ไผ่อยู่ทั้งสี่ด้าน
หรือเมนชั่วคราวหรือสถานที่ที่ใช้ในการชาปนกิจ
ทำตามความเชื่อเหตุผลที่ต้องทำอย่างนี้เพราะเชื่อว่า
ผ้าสังคาติเนี่ยจะกั้นความร้อนไม่ให้ไปถึงเมืองพระอินทร์บนสวงสวรรค์ ค่ะ
โดยความร้อนที่เราหมายถึงเนี่ยก็คือความร้อนของศีลธรรมกรรมศาลของพระผู้ที่
พระธรรมกรรมฐานของพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะที่จะร้อนไปถึงเมืองพระอินทร์
นี่คือความเชื่อส่วนด้านล่างของปราสาทของเพลิงเผาศพนะคะ
จะใช้ผ้าจีวอนกางเอาไว้แบบเดียวกันเลยอ่า
ซึ่งก็จะกันความร้อนศิลธรรมกรรมฐานที่จะร้อนไปถึงเมืองพญานาคาราชใต้พื้นปัทวี
กันบนกันล่าง อย่างนั้นเลยค่ะ
แต่ก็มีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะว่าถ้าหากพระรูปไหนเผาผ้าเพดานไม่ไหม้
แสดงว่าว่าพระรูปนั้นมีคาถาอาคมเข้มขลัง
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งความเชื่อที่ใช้ในการทำพิธีเผาศพพระชั้นครูก็คือนกหัสดีลิงนะคะ
จะเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานนี้ก็คือลักษณะเนี่ยหัวเป็นช้าง
แต่ตัวเป็นนกเรียกว่านกหัสดีลิงนะคะส่วนเรื่องของความเชื่อนะคะ
เกี่ยวกับนกอัศดีลิงเนี่ยก็มีประวัติความเป็นนางอีกยาวนานเลยทีเดียวนะคะ
ไว้มีโอกาสจะเล่าสู่คุณผู้ชมฟังนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะไปดูข้อมูลเพิ่มเติม
หรือว่าถ้าใครมีเวลาสัก สองสาม ชั่วโมงลองฟังเรื่องนี้ต่อก็ได้เดี๋ยวคุณชิสาจะเล่าให้ฟัง
ว่าเราเราไม่มีเวลา ถ้าคุณผู้ชมมีก็ไม่ไม่ อ๋อเราไม่มีเวลา